ข่าวนี้ค่ะก็แหม่เกือบจะโดนฉกเหมือนกันค่ะ
อันนี้คือเขาฉกมือถือไปด้วย ขโมยค่ะ อ๋อขโมย
ขโมยจะมาเอามือถือของหมอนวดไปค่ะแหม่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
นวดเพิ่งเปิดมาเมื่อต้นเดือนใช่ไหมมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้ค่ะ ครับ
นี่คุณผู้ชมจังหวะนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมเขาขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้ว
เมื่อกี้จะทวงถามค่านวดไงนวดอโรมาด้วยนะคุณผู้ชมต้องสี่ชั่วโมงเอ๊ะสบคเขากำหนดไว้ให้นวดได้แค่สองชั่วโมงไม่ใช่เหรอคุณ
แต่อันนี้ลูกค้าขอต่อไงตอนแรกนวด ชั่วโมงนึงขอต่ออีกสามชั่วโมงอะไรเงี้ยขอนอนพักหน่อยเออค่ะ
แล้วเนี่ยสุดท้ายก็ไปเลยค่านวดพันสองก็ไม่ยอมจ่ายค่ะ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านแสงดาวนวดเพื่อสุขภาพอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ
พนักงานร้านนวดเนี่ยก็คือคุณน้ำกับคุณดาวเป็นชาวไทยใหญ่ที่ดูแลร้านนวดเนี่ยนะ
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อกี้เนี่ยมาแจ้งกับตำรวจค่ะ
แล้วก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าลูกค้าเนี่ยเขารูปร่างตัวใหญ่รูปร่างท้วมหน่อย
ผิวก็สีดำแดงสูงสักประมาณร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรอายุก็ไม่น่าจะเกินสามสิบ
ใส่เสื้อยืดสีเขียวสวมกางเกงกีฬาขาสั้นเข้ามาในร้านขี่มอเตอร์ไซค์มานะ
จำทะเบียนไม่ได้หรอกทีนี้พอมาที่ร้านเนี่ยบอกว่าเออผมอยากนวดอโรมา
วดน้ำมันแบบผ่อนคลายสี่ชั่วโมงเลยครับพอนวดเสร็จปั๊บเนี่ยนะ
ผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวผมลงไปเดี๋ยวผมนอนเล่นแป๊บนึง

ทีนี้หมอนวดเขาก็เลยอะเดี๋ยวลูกค้าก็ลงมา

ใช่ ทีนี้สักพักนึงเท่านั้นแหละค่ะ คุณ
ตัวลูกค้าคนนี้ก็เดินลงมาก็ผิวปากร้องเพลง
ออกจากร้านไปสตาร์ทมอไซค์ขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์

หมอนวดก็อ้าวแล้วพันสองยังไม่จ่ายตังค์เลย

ลูกค้าก็บอกแบบนี้เดี๋ยวไปซื้อบุหรี่ก่อน
จังหวะเหลือไปเห็นพอดีว่าเอาในมือลูกค้า

รู้เลยว่าโดนขโมยไปคว้ามือถือนะ
ตัวหมอนวดนะพยายามจะคว้ามือถือ
แต่ตัวลูกค้าขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่ออกไปเลย

ฟังพนักงานร้านหน่อยค่ะ คนร้ายบอกว่าจะ เออแล้วไงอีก สูบบุหรี่ค่ะ สูบบุหรี่ปุ๊บแล้วก็เขาก็ ดึงกุญแจรถ แล้วก็หนูก็หนูก็ดึงเสื้อเขาแล้วเขาขับขับไปเลยขับเร็วๆไปอย่างเงี้ยค่ะพี่ อืม อ๋อมันดึงอ๋อมันเอากุญแจรถมาแล้วก็
หนีเราเลยเราเลยวิ่งไปดึงเสื้อมันแต่สู้แรงสู้แรงเขาไม่ได้ แล้วเขาหนีออกไปทางไหนอะ ไม่ได้ค่ะ เขาไปทางร้านส้มโอพี่ ค่ะทางวงเวียน อ๋อหนีออกไปทางวงเวียน นี่แหละหมอนวดมาเปิดเผยโอ้โหลูกค้าขี้เมื่อยนะ
มาขอนวดตอนแรกชั่วโมงนึงแล้วก็ต่ออีกสามชั่วโมง
กลายเป็นสี่ชั่วโมงแล้วจะขอนอนพัก
เธอก็เลยไว้ใจไงคุณนอนพักก็นอนไปเถอะ
แล้วก็หมอนวดก็ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือไว้ในห้องนั่นแหละ
ก็ผู้ชายคนนี้ก็เลยคว้ามือถือของหมอนวดไป
แล้วก็อะไรนะชักดาบชักดาบไม่จ่ายค่านวดด้วยนะฮะ
แต่ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาก็ต้องไปตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดไปตามเส้นทางแหละ
ลูกค้าคนนี้หนีไปแล้วเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบนะ
หน้าตาคนร้ายเป็นยังไงเดี๋ยวหาเบาะแสนำตัวมามาดำเนินคดี
แล้วก็ต้องจ่ายตังค์ให้กับหมอนวดด้วยนะคะ ครับ